รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านการเลือกไพ่ Pick a Card นะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเพียงแค่คุณใช้ใจของคุณสื่อสารกับไพ่ของเรา แล้วไพ่ก็จะทำนายบอกคุณไปค่ะ
วันนี้ค่ะ หัวข้อที่คุณจะได้รู้กัน และหลาย ๆ คนอาจจะรอคอยกันอยู่ว่าถ้าช่วงนี้เราอยากจะไปแบบ up หน้า up size นะคะ
รักทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีการเลือก pick a card ใน สาม กองด้วยกันนะคะ
กองทางด้านนี้สีน้ำเงิน อร่ามมากๆ สวยงามบาดตาบาดใจจริงๆ
กองที่สองค่ะ สีใสๆนะ แวววาว ประดุจคริสตัล
กองที่ สาม สีเขียว ใครกำลังแห้งเหี่ยวอยู่ตอนนี้นะคะ สีนี้อาจจะดลใจให้คุณไปปังอลังเวอร์ก็ได้
ลองดูค่ะ เราให้เวลาคุณตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วเลือกกองไพ่หรือเลือกจากสีเพชรที่ดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุด
และนี่คือกองที่หนึ่งกับหัวข้อศัลยกรรมในช่วงนี้คุณทำแล้วจะปังหรือไม่ค่ะ
ถ้าคุณพร้อมแล้วเอมมี่จะมาเปิดไพ่พร้อมๆกับคุณ

ว้าวกองนี้ บอกก่อนว่ามีโอกาสที่จะ ปังปังแล้วก็ปังอย่างมากค่ะ
และคุณนะ อันนี้พูดเลยว่าคุณมีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะต้องทำหลายรอบ
คืออาจจะไม่ถึงขนาดเสพติดศัลยกรรมขนาดนั้น
แต่การทำศัลยกรรมครั้งนี้จะดึงคุณนะคะให้มีโชคในเรื่องของการงาน
คนรอบข้างให้การช่วยเหลือให้การดูแล
หลายคนน่าจะเริ่มไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆแล้วเรียบร้อย
เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ถ้าคุณจะทำให้รู้สึกว่าฉันสวยขึ้น
ฉันหล่อขึ้นฉันดูดีขึ้นฉันมั่นใจมากขึ้น
แนะนำทำกับคุณหมอผู้ชาย
ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็ตามแต่เพศสภาพเป็นผู้ชายเราโอเค
แต่ถ้าคุณบอกว่าเอมมี่เราอยากจะเสริมดวง
ศัลยกรรมครั้งนี้เราอยากจะทำแล้วให้เราได้แบบรุ่งโรจน์ทางด้านการงาน
เติบโตมากขึ้นนะคะ หรือได้มีโอกาสในเรื่องของธุรกิจที่กว้างไกลมากขึ้น
มีชื่อเสียงมากขึ้น แนะนำให้ทำกับคุณหมอผู้หญิง
เพศสภาพเป็นผู้หญิง ด้านนอกเป็นไงไม่รู้
แต่อันเนี้ยบอกเลยว่าคุณเป๊ะปังอลังเวอร์แน่ๆ
เหตุการณ์หลักๆที่เอมมี่เห็นเลยนะวันนี้

ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกายก็ตามแต่
แต่อยากให้คุณเสริมในเรื่องไหนเพิ่มเติมรู้ไหมคะ
ให้คุณเสริมในเรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ดังนั้นตอนนี้นะทรีทเมนต์คุณต้องมีเพิ่มเติมด้วย
แล้วมันจะยิ่งเสริมเลยให้คุณปังยิ่งขึ้น แล้วก็ดียิ่งขึ้น
ทิศทางของไพ่มองว่าถ้าคุณอยากจะทำจริงๆ
แนะนำให้คุณทำในช่วงกลางสัปดาห์
ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเสาร์อาทิตย์เท่าไหร่
รวมถึงอีกอันนึงคืออะไรก่อนไปทำแนะนำให้ไหว้พระประจำบ้าน
ถ้าเกิดคุณมีพระอยู่ในบ้าน ถ้าเกิดไม่มีนะ
คุณก็สามารถที่จะไหว้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้
หรือพระที่คุณใส่ไว้ที่คอพกพาติดตัวเอาไว้
คุณลองขอหน่อยว่าขอให้ทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วปัง

รับรองเลยค่ะว่ากองนี้ยังไงคุณก็จะเป๊ะปังอลังเวอร์แน่ๆ
ช่วงนี้ค่ะไม่เกินห้าเดือนชัดเจนมาก
คุณมีโอกาสและมีเกณฑ์ที่จะได้ทำศัลยกรรม
ไม่ว่าจะช่วงไหนของร่างกายอย่างที่เอมี่บอกไป
ให้เปล่งปลั่งมากขึ้น ออร่าหน้าใสมากขึ้นก็แล้วกัน
และแน่นอนว่าคุณจะได้รับความเฮงความปัง
หลังจากที่คุณทำศัลยกรรมอย่างชัดเจนค่ะ
และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือก

ถ้าเกิดใครเลือกกองนี้แล้วตรงมากๆกับใจของคุณเอง
หรือคุณกำลังจะทำศัลยกรรมแล้วมารับพลังงานดี

เพราะเพชรเม็ดนี้น้ำงามอันนี้

กับหัวข้อศัลยกรรมในช่วงนี้ทำแล้วจะปังไหม
วันนี้เราจะมารู้ไปพร้อมๆกัน
สำหรับเพื่อนๆ ที่เลือกกองที่ สอง นี้ค่ะ
อุ้ยคิดแล้วคิดอีกนะนะประหยัดประหยัด
บางคนนะกองนี้อาจจะเป็นการแก้มากกว่า
แก้แล้วแก้อีกนะคะทำแล้วก็ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่เลย
มีการกลับมาทำอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ดังนั้นกองนี้ค่ะ ถ้าพูดภาพรวมก่อน

บอกก่อนว่ารออีกแป๊บหนึ่งได้ไหม
สักเลขสี่เลขสี่คืออะไรไม่ใช่สี่สิบนะเธอ
นานเกินไปนะตอนนั้นอาจจะประมาณสี่เดือนหลังจากนี้
หรืออาจจะประมาณ สี่ สัปดาห์ก็ได้
ถ้าใครบอกว่าเอมมี่เราอยากแบบรีบทำเหลือเกินตอนนี้
หรืออีกอันหนึ่งคืออะไรให้ทำในวันที่มีเลขสี่ค่ะ
วันที่ สี่ วันที่ สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ สามสิบสี่ ไม่มีนะคะ
อย่าหลงกลนะ อย่าหลงกลไปทำวันที่ สามสิบสี่
นัดไม่ได้สักทีนะจ๊ะโอเคป่ะ
เออ คุณทำได้ไหมคุณทำได้ แต่ว่ารออีกสักระยะหนึ่ง
เพราะอะไรคะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเก็บเงิน
เพราะคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบางอย่างด้วย
เราเลยบอกคุณเลยว่าคุณจะไม่มีเวลาพักฟื้น
คุณทำแล้วคุณต้องออกมาใช้งานเลยเนี่ย

เพราะว่าด้วยผิวพรรณด้วยร่างกายของคุณเองแล้วเนี่ย
น่าจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ดังนั้นค่ะกองนี้นะ รออีกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยทำ

ให้ไปปรึกษาคุณหมอที่สอง คุณหมอที่สามด้วย
เพราะอะไรแต่ละท่านนะคะจะให้ไอเดียคุณในเรื่องของการเสริมปรับแต่ง
และถ้าคุณอยากจะทำค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้ให้เลี่ยงช่วงบน
เลี่ยงช่วงบนคืออะไรคะ ตั้งแต่ช่วงตาคิ้วนะ แล้วก็ศีรษะนะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องไปปลุกผมนะ มันอาจจะไม่ขึ้น เก็ตไหม
ตาของคุณทำไปแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันชอบแบบนี้จังเลย
อีกช่วงหนึ่งรู้สึกว่าอยากทำตา สาม ชั้นนะคะ
เพราะว่าส่วนตัวชอบกินหมูสามชั้นเนาะตาสองชั้นไม่พอทำสามชั้นไปเลยดีกว่า
เลยอยากจะสื่อสารกับคุณค่ะว่าคุณลองดูถ้าเกิดคุณยังมีเวลาเพิ่มเติมนะ
แนวโน้มของคุณเลยก็คือในช่วง สี่ถึงแปด เดือนข้างหน้า
ถ้าวันนี้กับอีก แปด เดือนข้างหน้าของคุณเองเนี่ย
รู้สึกยังเหมือนเดิมอยู่ฉันยังอยากทำจุดนี้อยู่
คุณทำได้ ตอนนั้นโปะเชะเลยนะคะ
ไม่ต้องรอเลิกไม่ต้องรอยามอะไรนะคะทำไปได้เลย

ไปลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอีกสักนิดหนึ่งแล้วคุณก็จะได้ทำ
แต่วันนี้ค่ะที่ไพ่บอกว่าทำไมถึงยังไม่ให้ทำเพราะอะไรรู้ป่ะ

ทำแล้วมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดี
คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะ คือทำมาไม่ใช่ว่ามันจะแบบ
มันสวยแหละ แต่แค่คนรอบข้างอาจจะบอกว่า
เฮ้ยทำทำไม เก็ตไหมเลยบอกว่า
อีกแป๊บหนึ่งพออีกแป๊บหนึ่งเราทำออกมา
เราก็ไปบอกเขาเลยว่ามาทำกับเราไหม
เออ อันนี้สิดีกว่านะคะ ดังนั้น

แต่ถ้าคุณบอกว่าเอมมี่เราไม่ชัวร์เลย

แล้วคุณอยากจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันปรึกษามาดีแล้ว

ดังนั้นคุณอาจจะต้องมีการแบบว่าเออคิดเยอะๆนิดนึง
ทำแล้วก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจเอ่อเสียงของคนรอบข้างมากนัก
ให้มองเป็นเสียงนกเสียงกานะ
เสียงคนร้องเพลงให้เราฟังนั่นเอง

แล้วคุณกำลังคิดจะไปทำศัลยกรรมในช่วงนี้นะคะ
ว่าทำศัลยกรรมในช่วงนี้ทำแล้วจะปังหรือไม่
ถ้าเกิดใครเลือกกองนี้แล้วตรงใจคุณ

และถ้าอยากให้เอมมี่ทำคลิปในหัวข้อไหนเป็นพิเศษ

และนี่ก็คือภาพรวมของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ
และอัญมณีสีมรกตสำหรับกองที่สามนะคะ

ศัลยกรรมในช่วงนี้ทำแล้วจะปังหรือไม่นะคะ
มาดูกันไปพร้อมๆกันเลย
เพื่อนๆที่เลือกกล่องนี้อุ้ยสองกล่องแรกนี่เขาลุ้นกันมากๆเลยนะกล่องนี้จะเป็นอย่างไรแอบมองซิ ดีเลิศประเสริฐสี ใช้คำนี้
อาจจะมีการแบบว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ
บางคนอาจจะคิดจะทำตาของคุณเองใช่ป่ะ
บางคนอาจจะบอกว่าเอมมี่ถ้าเราไม่อยากทำตาเราทำอะไร
โอ้บางคนเนี่ยทำทั้งตาต่อขนคิ้ว
ทำหมดเลยนะคะทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
และโอ้โห ปากด้วยดูสิขึ้นมาหมดเลย
บางคนอาจจะบอกเลยว่าเอมมี่คะเราทำทั้งตัวเลยได้ไหม
กองนี้ทำได้ แต่เวลาคุณจะทำทั้งทีนะ
คุณจะทำไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าเก็บสะสมใหม่
เก็บแต้มไปเรื่อยๆ วันนี้คุณทำตาอีกวันทำคิ้ว
อีกวันไปทำต่อขนตา อีกวันคุณอาจจะไปโอ้ยลิฟต์หน้ายกกระชับ
บางวันคุณอาจจะบอกว่าขอไปฉีดฟิลเลอร์หน่อยได้ไหม
ได้เช่นกัน คนกองนี้ค่ะทำแล้วทำเยอะ
ทำไปซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำเล่า
กองนี้ทำแล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะแก้ให้มันดีขึ้นตลอดเวลา
ไม่มีหยุดพัก ดีมากๆนะ
คือถ้าคุณบอกว่ามาทางด้านศัลยกรรมแล้ว
ทำแล้วคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
รู้สึกจะเข้าใจในตัวตนของคุณมากขึ้น
ทำแล้วจะเพิ่มโอกาสในการงานให้คุณได้ดีมากขึ้นไหม
แน่นอนหนึ่งคทาเข้ามาแล้วจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาด้วย
และโอกาสที่เข้ามานั้นบางทีก็อาจจะมาในเรื่องของการลดแลกแจกแถม
กองนี้ค่ะเราพิสูจน์ให้คุณได้เลยว่าถ้าคุณได้ไปทำศัลยกรรมในช่วง หก เดือนนี้
ไม่ว่าคุณจะมาฟังตอนไหนนะ แต่ หก เดือนข้างหน้านี้
ถ้าคุณไปทำศัลยกรรมด้านใดด้านหนึ่ง รับรองค่ะ
คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติม
ถ้าคุณได้โปรโมชั่นกลับมาบอกกันนะว่าคุณไปทำที่ไหน
เผื่อเอมี่จะตามไปทำด้วยนะคะ
แต่วันนี้ค่ะ ถ้าคุณมาเลือกกองนี้นะ
คุณทำแล้วปังแน่นอน
แต่มันไม่ใช่ปังแค่แป๊บเดียวนะ มันจะปังในระยะเวลานานๆ
แสดงว่ามันจะเป็นปังแบบข้าราชการไม่ใช่เอกชน

ปังแบบข้าราชการก็คือค่อยๆไต่เต้า ค่อยๆดีขึ้น
ทำแล้ววันแรก สาม อาทิตย์แรก สอง อาทิตย์แรก สอง เดือนแรก
อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางยังไม่ได้สวยมาก
ยังไม่ได้ดูหล่อไม่ได้ดูแบบสปอร์ตใจดี
แต่พอคุณทำไปสักระยะหนึ่งค่ะ เดือนหนึ่งสามเดือน ปีหนึ่ง

เฮ้ย นี่มันณเดชน์หรือเปล่า อารมณ์นั้นเลยนะ
หรือว่าฉันจะเป็นญาญ่าอุรัสยาอะไรประมาณนั้นนะคะ
คนอาจจะเข้าใจเราแบบว่าเฮ้ยเธอเปลี่ยนไปเธอไปทำอะไรมา
ทั้งๆที่ทำไปตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วค่ะ
เพิ่งมาทักอะไรเอาปีนี้เป็นต้น

พอทำแล้วแค่ให้คิดไว้อย่างเดียวค่ะว่า
คุณจะไม่จบแค่ครั้งเดียว
คุณจะทำแล้วคือฉันขอทำอีก
เพราะรู้สึกว่าฉันมีคอนเซปต์ในตัวตนของฉันในทุกๆ ปีเลย
คนอื่นเขาเอ่ออาจจะเปลี่ยนมือถือนะคะ
เราก็เลือกที่จะเปลี่ยนหน้าของเรานั่นเอง
ทำศัลยกรรมค่ะของกองนี้นะ มันไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงใบหน้า
ใครก็ตามแต่นะคะที่อยากจะทำในด้านอื่น
เช่น ฉีดวิตามินนะให้ผิวออร่ามากขึ้น
หรือเพิ่มความสดใสอ่อนเยาว์ให้กับตัวเอง

บอกเลยค่ะว่าคุณทำไปเถอะดีแน่นอน
แล้วก็จะทำให้คนรอบข้าง คนที่เขามองเห็นคุณเนี่ย
เขารู้สึกหลงหลงรักหัวปักหัวปั๊ม
อยากจะเข้าไปแบบว่าใกล้ชิดอีกสักนิดนึง
บ้าจริงนะคะ รู้สึกอิจฉาเพื่อนๆกองนี้เหลือเกิน

ตามที่คุณปรารถนานะคะ มันอาจจะใช้เวลานาน

อย่าเห็นเพียงแต่แค่โปรโมชั่นที่คุณเสาะแสวงหาเท่านั้น
คุณจะต้องมองในเรื่องของคุณภาพ
แล้วก็ความปลอดภัยสำหรับตัวคุณเองด้วย

และแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้เป็นภาพรวมนะคะ
ไม่ใช่ดวงเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่ง
และมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ
กับรายการทำนายไทยรัฐทาง Facebook และ YouTube ไทยรัฐค่ะ